คุณผู้ชมคะคำว่าสุขสรรค์วันเกิดเนี่ยจะติดอยู่ตรงไหนก็ได้นะ
ที่เค้กที่กล่องของขวัญที่กระเช้าผลไม้ จัดงาน
ได้หมด ไม่ใช่ที่นี่ ที่โลงศพ ครับ อะไรฮะ เอ้า

ถ้าเกิดว่าคุณขวัญคุณบุ๊คไปเจอแบบนี้อยู่ระหว่างทางโลงสีขาว

คือหนึ่งแค่เจอโรงเราก็หลอนแล้ว

ไปอ่านข้อความสุขสรรค์วันเกิดอีก

อะไรคุณนี่โรง ใส่ของอะไรนี่มองเห็นเป็นโรงศพชัด

เดินไม่กี่ก้าวแล้วก็เจอโรงศพตั้งอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้กู้ภัยเขาก็ต้องไปตรวจสอบ
พิกัดเนี่ยนะที่ลงศพตั้งไว้เนี่ยอยู่ตรงริมทางเข้าหมู่บ้านหัวฝ่าย
ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานที่ร้อยเอ็ดเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาแจ้งตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงกว่าเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยอโศกจตุรพักษ์พิมานก็เล่าให้ฟัง
ไปเปิดดูสิคะข้างในเป็นอะไรเจอศพไหม
ปรากฏว่าไม่เจอเป็นโลงเปล่า
แล้วด้านข้างโลงที่เขียนข้อความว่าสุขสรรค์วันเกิดสองพฤษภา

ก็ใช่ไงแต่การเขียนผิดงานมันไม่น่าจะผิดขนาดนี้ไหม
ถามชาวบ้านแถวนั้นรู้ไหมรู้ไหมว่าของใครไม่มีใครรู้

แต่ตอนนี้เขาเอาโลงเปล่ามาไว้ที่ศูนย์กู้ภัยก่อนนะคะ
แล้วรอให้เจ้าของโรงเอ้ยเจ้าของโรงไม่ได้ จะให้ โอ้
เอางี้ให้คนที่เขาเอามาวางเนี่ยติดต่อกลับมา
คุณจะเอาคืนหรือคุณจะยังไง
ของชิ้นนี้คนซื้อไม่ได้ใช้
คนใช้ไม่ได้ซื้อและแน่นอนไม่มีใครอยากได้

แล้วก็ข้อความข้างโรงก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน

เวลาที่แบบเป็นอะไรอย่างนี้แบบจะแก้แค้น

วันเกิดจะได้มานอนในโรงหรือยังไง